ไปที่ระยองครับคุณลุงท่านหนึ่งท่านป่วยเป็นอำมพลึกซี่ขวา
แต่หน้าบ้านท่านเนี่ยมีสระน้ำมีสระน้ำครับคุณผู้ชมครับ
ปรากฏว่าท่านพลัดตกน้ำเสียชีวิต
แล้ววันเดียวกันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ลูกสาวจะกลับมาขอพรคุณพ่อคุณแม่แต่มารับทราบข่าวร้ายข่าวนี้ครับ
ตำรวจสภ.ปากน้ำประแสครับทีมกู้ภัยแล้วก็ชุดประดาน้ำ
ช่วยกันงมหาร่างคุณลุงมนูลชัยโยท่านอายุห้าสิบสองปีโอ้โห
บ่อน้ำลึก ฮะ บ่อใหญ่บ่อใหญ่มากเลย
คืออยู่หน้าบ้านคุณลุงด้วยครับในพื้นที่บ้านตาโนธอำเภอคลองปูน
ขออภัยครับตะบนคลองปูนอำเภอแกลง
สระน้ำกว้างจริงๆกว้างยี่สิบเมตรน่ะลึกสิบเมตรน่ะ นะฮะแล้วบริเวณขอบสระเนี่ยมีรอยทะลุรอย ลึก ด้วยอืม
ถลายเป็นทางยาวลงไปในน้ำครับไม่นานเจ้าหน้าที่ก็พบร่างของคุณลุงมนูนฮะ
ภรรยาลูกสาวเห็นแบบนั้นโอ้โหร้องไห้
เสียใจกับความสูญเสียในครั้งนี้

สามีเนี่ยเป็นอัมพาตครึ่งซีกขวาทำอะไรไม่ค่อยถนัดนะครับ
สามีเนี่ยหายไปแต่เช้าไม่รู้หายไปไหนนะฮะ
ก็เลยออกตามหาจนมาเจอรอยลื่นบริเวณขอบสระ
คิดในใจสงสัยสามีตกน้ำแน่ๆนะครับ
แต่จะลงไปช่วยเองก็ไม่ไหวมันลึกจริงคุณผู้ชมนะครับ

เสียใจจริงเขาไม่คิดว่าสามีจะจากไปแบบนี้
ส่วนลูกสาวโอ้โหลูกสาวเศร้าเศร้ามากฮะ

หนูตั้งใจกลับมาจะมาขอพรขอพรพ่อขอพรแม่
ไม่คิดว่าจะมาเจอข่าวร้ายของพ่อแบบนี้
ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตครับ
เขาบอกว่าก็เตือนแล้วเคยเตือนเหมือนกัน
ว่าอย่าขุดสระหน้าบ้านแบบนี้มันอันตราย
กลัวว่าจะตกลงไปแล้วมันก็เกิดเหตุน่าเศร้าขึ้นจริง
คุณลุงมนูลเนี่ย คือท่านน่าจะไปลากท่อนไม้ไผ่นะครับ

ท่านน่าจะเอามาทำอะไรสักอย่าง
แต่พอเดินผ่านตรงขอบสระจังหวะนั้นน่ะ
มันว่า มึงจะขุดทำไมก็น้ำมันไม่มีเนี่ยมึงดูมึงระวังมึงจะตกตายมึงยังแกล้งความอีก คิดว่าคงแบกไม้ไผ่มา

ไปนู่นไปกันอะไรมาก็ไม่รู้นะ

แล้วดินมัน ไหม ดินอ่อน

เนาะ สันนิษฐานดูนะไม้ไผ่มันอยู่ตรงนั้นอะ
คือคือเข้าใจความต้องการนะ

จะเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแรงแหละ
แต่ถ้าสมมุติว่าจะขุดสระกว้างและลึกขนาดนี้

ผมว่าทำรั้วล้อมเอาไว้ก่อนดีกว่า